ไปดูในแฟนเพจของทางไทยรัฐของเรากันบ้างนะครับ
ใครที่ชอบทานเห็ดห้ามพลาดกับร้านนี้
เขานำนะฮะเห็ดมาแปรรูปในรูปแบบต่างไม่ว่าจะเป็นแหนมเห็ดห้าอย่างผสมข้าว
ข้าวเกลียบเห็ดหอมเห็ดหอมอบแห้งเห็ดอบสมุนไพรเห็ดสวรรค์เห็ดเกิดจากความรัก
ไม่มีไม่มี ไม่มี
เอ้าฟังไปเพลินงงอะสิ
เอางี้ละกันคุณผู้ชมใครอยากจะไปสั่งเรื่องราวของเห็ดนะ

ใครอยากจะซื้อก็ไปหาดูใครอยากจะขายก็ไปฝากร้านกันได้
เอาล่ะคุณผู้ชมเรายินดีที่จะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทและรีวิวสินค้าแบบฟรีๆ
ไม่มีค่าใช้จ่ายกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดของเรานะคะ
แล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะจ๊ะ